พี่บุ๊คขออนุญาตขอตัวก่อนได้ไหมคะ

ก็บอกว่าที่นี่ไกด์นำเที่ยวหล่อมาก

โอ้โหห้าคนนี่แหละค่ะคุณผู้ชมนะคะ

ใช่แล้วเขาเหมือนโพสต์เชิญชวนไว้นะ
พวกเราพร้อมให้บริการทุกท่านครับ

หลงแบบนี้ไม่หลงป่าแล้วจ้ะหลงรัก

คุณกฤษฎากรป้องหารหรือว่าอเล็กซ์

เออไกด์คิม
ไกด์คิมคนต่อไปจะเป็นไกด์ปุ๊

ชมความสวยงามของสถานที่ท่องเที่ยว
ก็จะมีถ้ำนาคาฝั่งอำเภอบึงโขงหลงของจังหวัดบึงกาฬ

แล้วก็ถ้ำนาคีฝั่งอำเภอบ้านแพงของจังหวัดนครพนมนะคะ
ไกด์นี้ค่ะสามารถนำเที่ยวได้ทั้งสองพื้นที่เลยนะคะ
พี่อยากจะไปที่ไหนนครพนมหรือบึงโขงหลงดีคะ
เอาใจสายมูพาไปสักการะองค์พระเจ้าปู่อือลือ

และจะคอยแนะตลอดสองเส้นทางเลย
รับรองไม่มีหลงทางมีแต่หลงรักนั้นงานนี้
คือดูแลทั้งกายดูแลทั้งใจได้ไหม?
นี่คุณโรสลินอ่านข่าวนี้นะแม่

ทีนี้คุณผู้ชมนะคะที่นี่เห็นไหมยังพูดไม่ทันขัดคำเลย
ก็เพื่อเป็นความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่
แล้วก็นักท่องเที่ยวทุกคนที่จะไปเที่ยวนะคะ
หลังจากที่โพสต์นี้โพสต์ไม่นานปรากฏว่า
คนที่เคยใช้บริการกับทีมไกด์นี้โอ้โหแม่เจ้า
มาช่วยกันเรตติ้งมาช่วยกันรีวิวจำนวนมากเลยนะคะ

ขออนุญาตลาพี่บุ๊กเลยนะคะ
คุณคงแบบว่าโอ้โหเดินตามเขาติดเลย
แล้วก็ไม่ทันได้ดูวิวดูทางดูอะไรเลย
ไม่หรอกค่ะ มัวแต่มองเขาหรือเปล่า

แกล้งเป็นลมตลอดทางเลยให้พี่ไกด์เขามาช่วย ใช่

คุณผู้ชมเขาแชร์กันอยู่ในโลกโซเชียลก็เป็นสีสัน
แต่ว่าเขารับหน้าที่จริงในการดูแลแล้วก็บริการนักท่องเที่ยวนะครับ